ที่พูดออกมาแบบนี้เพราะว่าสดของเรารายงานสดของเราเกี่ยวกับเรื่องของ
ชัยยะสยบภัยรีหกสิบเอ็ดทับสี่
พาคุณผู้ชมไปปราบรามยาเสพติดกันสักหน่อยนะคะ
ทับสี่นี่เป็นการตรวจค้นจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดที่ซอยพร้อมมิตรสุขุมวิทสาม
บรรยากาศเป็นอย่างไรล่าสุดติดตามจากคุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

การนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ ยี่สิบทับแปด
ซึ่งเป็นของผู้ต้องหาที่มีหมายจับฐานสนับสนุนร่วมกันค้ายาเสพติด
ผู้ต้องหานั้นยังคงให้การปฏิเสธนะคะ
ยืนยันว่ามีพยานหลักฐานที่ชัดเจนนะคะว่า
มีความเชื่อมโยงมีความเกี่ยวข้อง
แล้วก็มีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่างแน่นอนนะคะ

สิบทับแปด ซอยพร้อมมิตรสุขุมวิทสามสิบเก้า
ซึ่งเป็นบ้านของนายฮาปริสซิง
คนไทยเชื้อชาติอินเดียนะคะ
ผู้ต้องหาตามไหมจับคดีสนับสนุนและร่วมกันค้ายาเสพติด
ซึ่งจากการสืบสวนของตำรวจนั้น
มีการสืบสวนจากเส้นทางการเงิน
ก็พบว่าผู้ต้องหารายนี้เป็นผู้สนับสนุนทางการเงิน
ให้กับเครือข่ายนักค้ายาเสพติด
แล้วก็เชื่อมโยงกับขบวนการโพยกวนยาเสพติด
ในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะคะ
ซึ่งในขณะนี้ภาพที่เราเห็นอยู่นั้นก็จะเป็นการสอบปากคำนะคะ

โดยท่านชัยพฤษนะคะที่อยู่ระหว่างการสอบปากคำนายฮาปริสซิง
ผู้ต้องหารายนี้ที่ อยู่ภายในพร้อมกับบุตรชายนะคะ
เราจะเห็นภาพของการสอบสวนที่มีอยู่ในขณะนี้นะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่นะคะจาก การข่าวนะคะที่เข้ามาสอบสวนนะคะ

โดยบ้านหลังนี้ค่ะก็อยู่ในพื้นที่ย่านเศรษฐกิจอย่างสุขุมวิทสามสิบเก้านะคะ
ซึ่งจากการสัมภาษณ์ ท่านพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาว่า
ธุรกิจของนายฮาปริสซิงเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิเวอรี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้าผ้า
แต่นั่นอาจจะเป็นเพียงแค่ฉากบังหน้าเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าการเชื่อมโยงข้อมูลต่างของตำรวจปราบรามยาเสพติดก็พบว่ามีการโอนเงิน ไปจ่ายเป็นค่ายาเสพติด
ไปจ่ายเป็นค่ารถสำหรับดัดแปลงในการ ค้นยาในการขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะ
เข้ามาที่ประเทศไทยมาทางภาคเหนือนะคะแล้วก็เข้ามาที่ภาคกลาง
ปลายทางเนี่ยจะออกไปทางภาคใต้นะคะจากนั้นก็จะไปที่ประเทศที่สาม
ซึ่งอยู่ระหว่างการสอบปากคำว่าตัวของนายฮาฟริสซิงนั้นจะ ยอมจำนนต่อพยานหลักฐานที่ทางตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำมา ชี้แจงกับกับตัวผู้ต้องหาหรือไม่นะคะ
ผู้ต้องหารายนี้ยังคงให้การปฏิเสธนะคะยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ทรัพย์สินที่ได้มานั้นเป็นเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ
สำหรับคดีนี้สืบเนื่องมาจากที่ทางตำรวจปรับปรามยาเสพติดนั้นเข้าจับกลุ่มเครือข่ายนักค้ายาเสพติดในหลายพื้นที่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ภาคอีสานในพื้นที่ภาคกลางนะคะแล้วก็มีการขยายผลจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการเป็นไอซ์จำนวนสี่ร้อยกิโลกรัมนะคะ
ครั้งนั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มได้ที่เขื่อนเพชรรีสอร์ทหมู่ที่สองถนนไพศาลอุทิศนะคะตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ซึ่งพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่า
หนึ่งในผู้ต้องหารายใหญ่ก็คือนางวันทาหรือว่ายายทาโคตะวงอายุห้าสิบสี่ปีซึ่งก่อนหน้านี้เป็นผู้ที่ลักลอบขนกัญชานะคะ
ในการเข้าปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบเอ็ดทับสี่ ในครั้งนี้
มีการเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายสี่เป้าหมายด้วยกัน
แล้วก็สามสิบจุดทั่วประเทศในกรุงเทพมหานครนั้น
มีสามจุดด้วยกันแล้วก็เป็นเครือข่าย
เป็นบ้านเป็นที่พักอาศัยแล้วก็เป็นธุรกิจของนายฮาปริซิงทั้งสิ้นค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ